แต่จริงแล้วทั่วโลกมันบูมมานานแล้ว

ที่กำลังมีการเติบโตไวที่สุดในโลก
ตอนนั้นฟุตบอลพลาดแชมป์
Pro player กับการเป็นสตรีมเมอร์มันคนละเรื่องกันนะครับ

มีข้อเสนอมาบุรีรำเดี๋ยวก็ไม่ปล่อยอีก
ถ้านักกีฬามีใจอยากจะไปจริงๆเราไม่บังคับอยู่แล้ว
ถามจริงตอบตรงกับคนในวงการกีฬา
อยู่กับผมเจวรปัตรเหมือนเดิมทุกวัน

คนเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาสังคม

แต่ในทางกลับกันพวกเขาลุกขึ้นมาสร้างรายได้
เติบโตมีมูลค่าหลากหลายพันล้านบาท

พร้อมกับกวาดเงินรางวัลกว่า สิบสาม ล้าน
ก็กลายเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองน้องต้องเปิดใจ
เพราะวันนี้เด็กบางคนที่อายุไม่กี่ขวบ
นั่งก้มหน้าก้มตาอยู่หน้าคอมตัวเอง
สามารถหารายได้เดือนละเป็นแสนบาท

ทำไมเกมจึงกลายเป็นกีฬา
ทำไมเกมถึงควรได้รับการส่งเสริม

วันนี้คุณนกชัยชนกชิดชอบ

น่าจะอธิบายให้เราฟังได้ดีที่สุด
เพราะเขาเองก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน
กับการได้ชื่อว่าเป็นเด็กติดเกม

กับวัยเด็กที่แบบเล่นเกม

ถ้าว่าติดเกมแค่ไหนจนถึงทุกวันนี้
ถ้าผมมีเวลาว่างผมเล่นเกมครับ
คือเพื่อนจะชอบออกไปเที่ยว

ไม่ใช่ว่าไม่ชอบออกไปเจอสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ

ตอนแรกที่นำเสนอเนี่ยมันเป็นช่วงที่
ถ้าทุกคนติดตามฟุตบอลก็จะพอทราบว่า
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะเป็นสโมสรฟุตบอล
ที่เป็นหัวหอกในการพลิก
แล้วก็นำอุตสาหกรรมฟุตบอล

พอมันเป็นอย่างนั้นมันมีจุดหนึ่งที่มันกึ่งอิ่มตัว

เราอยากทำเป็นองค์กรที่มันเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคง
ผมชอบอยู่แล้วผมเรียนผมโตมาต่างประเทศ
ผมเห็นว่ามันไปไกลแค่ไหนมันกว้างแค่ไหน
แต่จริง ๆ แล้วอะทั่วโลกอะมันบูมมานานแล้ว

การที่คุณพ่อก็เห็นแบบ
คนทั่วไปในประเทศไทยได้เห็นในช่วงก่อนหน้านี้
มองว่าการเล่นเกมเป็นต้นกำเนิดของปัญหาสังคม
เด็กติดเกมเนี่ยถามว่าศัพท์มันผิดไหมมันไม่ผิด
เราก็ติดเกมจริงๆแต่ว่าสมมติอะ
มีคนที่เป็นคนติดงานมันก็ดูไม่แย่
ติดการออกกำลังกาย มันก็ดูไม่ยาก
ว่าคนมองว่ามันดีมันเป็นโอกาสมันดีต่อสุขภาพ

ทีนี้พอเขาติดภาพนั้นมาพอผมนำเสนอเนี่ย

เราแค่อยากเล่นเราชอบเล่นเกม

ผมก็ปรึกษาหลายท่านครับแล้วตอนนั้น
คุณทเทพเนี่ยมีเพื่อนที่สนใจ

เจนมันใกล้กัน มันมันพอคลิกกันอยู่ครับ

เขาก็ไปปรึกษากับเพื่อน

ตัวคุณธเทพเองก็เลยไปทำการบ้านเพิ่มเติมครับ
เขาก็เห็นว่าเฮ้ยโอกาสมันใหญ่จริงๆ

ที่กำลังมีการเติบโตไวที่สุดในโลก

กดดันเบาๆ หรือว่าแบบ

ตอนที่เราได้แชมป์ในหลายสมัย

ตอนนั้นฟุตบอลพลาดแชมป์

แล้วก็พูดว่าเก่งมาก

เด็กติดเกมมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้ว

มันในปริมาณที่ไม่พอดีหรือไม่โอเค

ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ครับ

ได้พูดถึงในสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้

ห้ามโดดเรียนต้องสอบผ่านนู่นนี่นั่น

ผมว่าแต่ละครอบครัวมันจะมีความพอดีที่ไม่เหมือนกัน
ส่วนตัวน้องๆเองผมก็คิดว่าควรที่จะ
พิสูจน์ให้ผู้ปกครองเห็นครับว่า
เราไม่ได้เล่นเรื่อยเปื่อยนะ

เราสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองในส่วนอื่นได้
แล้วก็สามารถ pursue ความหวังความฝันของเราตรงนี้ได้เหมือนกัน

เพราะเช่นเดียวกับทุกๆอาชีพมันมีความเสี่ยงครับ
เหมือนเราเป็นนักบอลอย่างเงี้ยเราอยากไปเล่นบอล pursue การเป็นนักกีฬาฟุตบอล เราทำเต็มที่เราทิ้งเรียน
เรา drop เราทำทุกอย่างเข้า academy ไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายเราจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จ

น้องๆเองก็ควรที่จะนอกเหนือจากพิสูจน์

ผมมองว่าน้องๆควรที่จะเปิดทางเลือกให้ตัวเองไว้

เราน่าจะมาถึงทางนี้ได้

ไปลองหาโอกาสไหนก็ได้ที่มีเวทีให้เราได้ลองแข่งขัน
กับนักกีฬาในระดับโปรหรือ semi-pro

ทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณก้าวเป็นโปรปุ๊บ

มันก็เหมือนกับเวลาที่เราทำงานไปด้วย

ถามว่าโอเคถ้าเรากลายเป็น pro player แล้วเนี่ย
มันควรที่จะทุ่มเทเวลาให้กับตัวเกมมากที่สุดไหม
แต่เวลาในวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันมีเพียงพออยู่แล้วครับ

ก็ยังนอนเหมือนเดิมแปดชั่วโมงเฉลี่ย

แต่ผมถามตรงๆว่าทุกวันนี้มีใครนอน แปด ชั่วโมงบ้างครับ

มันก็เป็นไปได้วันไหนที่เป็นไปได้ก็เหมือนสวรรค์ทรงโปรดครับ

แต่ว่ามันตั้งเป้าแล้วมันเป็นไปได้ยากมาก
ซ้อมกันเอากิจกรรมคร่าว
เผื่อจะได้ให้คนที่แบบว่าเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้เลย
เข้าใจว่าเฮ้ยมันจริงจังนะมันไม่ใช่เล่นแบบ

ต้องยอมรับว่าน้องๆต้องอยู่เล่นแล้วซ้อมกันค่อนข้างดึก

ตั้งแต่ช่วงประมาณระหว่างเที่ยงไปจนถึงบ่าย
แล้วก็พอเริ่มซ้อมทีมจะเริ่มเย็นๆไปจนถึงดึกเลยครับ

ก็คือซ้อมกับทีมอื่น
เวลานอนน้องๆก็จะตื่นแล้วแต่คน

บาง คนที่เขาขยันจริงครับ

เพื่อมา stream เพื่อมาหารายได้เสริมมันก็

เนี่ยณบ้านเราเวลานี้ครับ

แต่ละเกมมันคือกีฬาหนึ่งของมันเอง
แต่ละกีฬามันมีอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน

มีเม็ดเงินที่หมุนเวียนในเกมเกมนั้นไม่เหมือนกัน
เงินเดือนน้องๆสามารถไปอยู่ได้ตั้งแต่
ในหลักหมื่นจนถึงหลักแสน

แสนหน้าที่นี้ไม่ใช่แค่หนึ่งแสนด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
มันไม่ได้มีแค่นักกีฬาอาชีพครับ
มันมีการทำทัวร์นาเมนต์มีการทำคอนเทนต์
มีการเป็น content creator
มีการเป็นคนช่างตัดต่อช่างภาพ
มันมีโอกาสและมีอาชีพอยู่นั้นเต็มไปหมดเลย

ประเทศเรามันมีอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองมากไหม

ตอนแรกก็คิดว่าการที่เราบรรลุหนึ่งในเป้าหมายที่เราตั้งไว้

นึกว่าพอทำเสร็จไปแล้วมันจะโล่งขึ้นครับ

เพราะว่ามันได้แชมป์โลกมาหนึ่งครั้ง
มันไม่ได้หมายความว่าไทยเป็นอันดับหนึ่ง

เวทีที่ทั้งมอบโอกาส แล้วก็ทั้งผลักดันและพัฒนา
ให้น้องกลายเป็นดาวเด่นในเวทีโลกขึ้นมา
มีการยกระดับพัฒนาแบบที่มันเกิดขึ้นมา
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาไปเรื่อยๆ จนเราเป็นเอ่อหนึ่งใน top ของโลกเสมอไป ไม่ว่าจะมีบุรีรัมย์หรือไม่มีบุรีรัมย์
จะเป็นบุรีรัมย์หรือจะเป็นสโมสรอื่นๆ แต่ว่า ให้คนพูดถึงทีมหรือประเทศไทยว่านักกีฬา e-sport ไทยเก่ง contest ในเวทีโลกได้ในหลาย ๆ เกมอย่างมั่นคงต่อไปเรื่อยๆ

แล้วเราจะทำแค่มุมเดียวไม่ได้อยู่แล้วสอง
เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะผลักดันในด้านของ
แล้วแต่สถานการณ์มันต้องรอดูไปก่อนครับว่าเราจะสามารถแค่ไหน
แล้วก็วันหนึ่งครับเป้าหมายใหม่ที่เกิดขึ้นในหัวของผม
อาจจะเป็นเป้าหมายที่มันจะต้อง long term มากๆในระดับหนึ่ง

เกมไทยครับเป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยมทั่วโลก

ผมแค่คิดว่าเขาก็ยังขาดโอกาส
แม้วันนี้ผมเองก็คิดว่าผมอาจจะยังไม่พร้อมพอ
แต่ว่าวันหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ผมอยากให้เกิดขึ้น
ฟังตามแล้วแบบเรายังเชื่อเลย
แล้วทำไมคุณพ่อถึงไม่เชื่อตอนแรกเนี่ย
ตอน นี้ตอน นี้ได้เห็นบทพิสูจน์มา สาม ปีแล้วไงครับ หรือว่าหรือหรือว่า

อาจจะมองผมว่าไอ้เด็กนี่มันพูดอะไรวะอะไร
แต่ว่าณวันนั้นสามปีที่แล้วกับวันนี้ก็ยังเป้าหมายเดิมถูกป่ะ

แสดงว่าวันนี้นี่คือ อำนาจเบ็ดเสร็จในการดูแลตรงนี้
ถามจริงเขาเคยแบบมานั่งเล่นเกมกับเราไหม?

แต่สำหรับผมเขาเป็นมนุษย์อนาล็อกที่โคตรจะดิจิตอลเลยนะครับ

เขาเป็นอนาล็อกที่แบบปรับเปลี่ยนเสมอ
ถึงแม้เขาจะพูดอย่างนี้กับเรามาในตอนแรก

แต่มันเป็นวิธีการผลักดันของเขาที่มันอาจจะแตกต่าง
ทำให้เขาพูดสิ่งต่างออกมาแบบนั้น

คุยกันเรื่องเกมก็อาจจะเข้าถึงคนหมู่มากได้ยากสักนิดนึงนะครับ
ซึ่งผมกับคุณนกก็พยายามจะใช้ภาษาง่าย
เพื่ออยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจเด็กมากขึ้นว่า
เป็นฟันเฟืองในสังคมแห่งความจริงด้วย
คราวนี้ลูกชายคุณเนวินมาทั้งที

ไหนไม่เจอพ่อขอล้วงความลับจากลูกแทนแล้วกันครับ
กับทุกเรื่องที่หลายคนสงสัยทำไมต้องอิชิ
คุณเนวินจะไม่สั่งโค้ชจริงไหม
และสุภโชคสารชาติจะย้ายไปทีมไหน
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ
บอกเลยว่าจับทางยากจริงๆ
เข้าเรื่องฟุตบอลบ้าง มีโอกาสได้คุยกับคุณ ได้ครับ
พ่อคุณพ่อปรึกษาไหมถ้าพ่อจะทำแบบนี้มันโอเคไหม
กับการเปลี่ยนใช้โค้ชญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะปรับโครงสร้าง
คือถามจริงว่าตอนการมาของอิชิอิเนี่ยในมุมมองของนกคิดยังไง?
คุณพ่อมีปรึกษาครับแต่ไม่ได้ปรึกษาผมนะครับ
ปรึกษาคุณแม่ครับผม บอสใหญ่ครับอ๋ อ
คนนี้คือบอสใหญ่ ที่สุดในบุรีรัมย์ครับผมยังไงก็ต้อง ผ่านคุณแม่ทุกอย่าง กับท่านนั้นไม่ถามแล้วอ๋อ
คุณแม่ก็เชื่อมั่นในคุณพ่อครับก็บอกว่าก็ดูน่าจะโอเคนะ
คุณสมบัติหรือคุณภาพของโค้ชโอเคมันสำคัญแน่นอนอยู่แล้ว
แต่มันไม่ใช่องค์ประกอบทุกอย่างที่มันทำให้เราตัดสินใจเปลี่ยนโค้ชในบางที
มันจะมีคุณสมบัติอื่นอีก นั่นก็คือ
ทัศนคติและวิธีคิดของนักกีฬาต่อโค้ชปัจจุบัน
ไม่ได้บอกว่าโค้ชคนก่อนทำไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ

เราเห็น บรรยากาศเราเข้าใจ อืม
คือนักกีฬามีศรัทธาในตัวท่านประธานสโมสรอยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าเราไม่ได้แคร์เรื่องของความคิดเห็น

แต่คุณพ่อเป็นคนที่มองคนเก่งและอ่านเกมขาด

อิสระทางความคิดเป็นยังไงบ้าง
แผนที่เปลี่ยนไป แผนที่เราไม่เคยใช้ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้
ถ้าคุณพ่อเป็นคนชี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียว
มันอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ก็ได้
แน่นอนอยู่แล้วครับ เจ้าของสโมสร
คุณพ่อเราผู้นำเทรนนะแต่วันนี้ก้าวข้ามไม่มีคำนี้ตรงนั้นแล้วถูกไหม

แต่ว่ามันเป็นมุมมองของคนมองจากภายนอกมากกว่า
คุณพ่อเขาเคารพการทำงานเคารพอาชีพในทุกๆ step ขององค์กรอยู่แล้ว
เขามีจุดยืนของเขาและเขามีพื้นที่ให้ทุกคนโชว์และแสดงศักยภาพมาอยู่แล้ว
ถ้าบุคลากรต่างๆทำหน้าที่รับผิดชอบของเขาได้ดี
เขาไม่ก้าวเข้าไป เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับ
แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนทำหน้าที่ของแต่ละคนไป
ถ้าทำไม่ได้จริงถึงจะมีการยื่นมือเข้าไป
เพราะฉะนั้นผมว่าจากมุมมองคนในผมเห็นและรู้สึกอย่างนี้มาตลอด
คุณเนวินก็คือเจ้าของบริษัทเอางี้ดีกว่า จะได้เข้าใจตรงกัน
นี่คือสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับแฟนบอลให้เข้าใจแบบนี้

ครับแต่อาจจะต้องถามคุณพ่ออาจจะไม่มองอย่างนี้ก็ได้นะครับ

ผมอยากถามเขาเหมือนกันว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่ตั้งแต่เปลี่ยนเนี่ย
มาทำเป็นเป็นบุรีรำยาวอะเนี่ย
เปลี่ยนโค้ชแต่ละคนจนมาถึงตรงนี้ เออมันตรงกันหรือเปล่า
เมื่อกี้ พี่เจถามผมว่าครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จริง

ผมบอกว่าใช่ แต่ผมจะบอกว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา

คุณพ่อไม่ได้เป็นคนที่จะทำอะไรไปอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้หวังผลนะครับ
ท่านเป็นคนที่จริงจังและจริงใจและพูดอะไรต้องพยายามทำให้ได้
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราทำเต็มที่นะครับ
แต่มันมีหลายองค์ประกอบเบื้องหลังในเรื่องการตัดสินใจต่าง
ที่แฟนๆอาจจะไม่เข้าใจหรือคนภายนอกอาจจะไม่เข้าใจ
ซึ่งมันก็เอามาพูดหมดไม่ได้มันเยอะแยะเต็มไป หมดนะครับ เข้าใจครับ
แต่อยากจะบอกว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่เราทำ
ไม่มีสักครั้งที่เราไม่ได้ทำเพื่อหวังผลที่จะบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในตอนแรก
แล้วทำไมไม่ปล่อยนักฟุตบอลไปต่างประเทศนักบอลไทย

บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่แต่กับเราว่าเราอยากปล่อยไม่อยากปล่อย เออเนี่ย
คือสิ่งที่ แฟนบอลบอกอย่างเงี้ย ต้องถามเลยต้องถามตรงบางทีมาเจอ หลายๆครั้ง นักกีฬาไม่ อยากไป
อาจจะไม่เจอคุณพ่อต้อง ถามผ่านลูกชายว่า ครับ
รู้สึกไงกับคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียที่แบบ
โอ้ยมีข้อเสนอมาบุรีรัมย์เดี๋ยวก็ไม่ปล่อยอีก
แต่จริงเราเคยเห็นว่าก็ขายนักฟุตบอลต่างประเทศไปได้
ถ้าจะมีเหตุผลอะไรที่เราไม่อยากให้นักกีฬาไป

มันต้องเป็นช่วงที่ว่าเราไม่สามารถหาตัวเปลี่ยนได้
แต่ถ้าในในช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะดีลงตัว แล้วทุกอย่างมันเป็นไปได้สวยเนี่ย
แน่นอนเราผลักดันอยู่แล้ว แต่ต่อให้มันเป็นช่วงที่มันไม่ลงตัว
ถ้านักกีฬามีใจอยากจะไปจริงๆ เราไม่บังคับอยู่แล้วครับ
อย่างในเคสของสุประโชคมีข้อเสนอมาหรือยัง
เอาเท่าที่พูดได้เท่าที่พูดได้ รอติดตามดีกว่าครับอันนี้
มันก็ไม่จบอะสิอย่างนี้ มันก็ ไม่จบในคลิปนี้ เอางี้ดีกว่าใช่ ไหมเดี๋ยว ก็จบครับรอติดตามดีกว่าครับรอ นี่เป็นคลิป e-sport ครับอันนี้ไม่ใช่คลิปฟุตบอลนะผมเข้าใจอะไร ผิดหรือเปล่าครับกลายเป็นคุยเรื่องฟุตบอลนานกว่า e-sport อีก นะครับเนี่ย ผมหยอกเล่นเฉย เออก็แต่ว่าเดี๋ยวตัดตัดกันได้ครับสลับไปสลับ มา

แล้วไปที่ไหนครับรอติดตามครับ

แล้วถ้า เลือกเลือกที่ไหนอย่างนี้เนี่ยฮะ เอาละ